รับบทคุณพ่อลูกอ่อนท่านหนึ่งค่ะ

ต้องบอกว่าโอ้โหด้วยความที่เขาแบบรอยสักอะนะ
แล้วบอกโอ้ลูกสาวหน้าตาน่าเอ็นดูมากน้องเฟย่า

เขาอยู่กับลูกสาวน้องเฟรย่าเนี่ยค่ะ
คลอดยังไม่ถึงเดือนเนี่ยน่ารักมากละมุนมากนะคะ
เรียกว่าความเกรี้ยวกราดทั้งหมดหายหมดไปเลย
คุณพ่อมาสแมนนะคะรอยสักเต็มแขนต้องมาอุ้มลูกสาวต้องบอกเลยคุณผู้ชม
ตะมุตะมิแล้วน้องคือแบบน้องเล็กอะ
ซึ่งพี่บอยเองเนี่ยค่ะเขาก็ขยันบันทึกภาพแสนละมุนของน้องเฟรย่าไว้เยอะมากนะคะ
ลูกเองตลอดเวลาขนาดพี่บอยรับหน้าที่คอยช่วยเลี้ยงนะคะ
แต่น้องเฟรย่าน่ารักจริงๆคุณผู้ชมไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ
วันนี้แม่ของแม่คุณเหมือนไอ้คน
สี่ยะ เอาอะไร

នេះបិទអា។

ถ้าพี่แจ๊คมีนะรับรองในมือถือเนี่ย

ในชีวิตก็ไม่คิดว่าจะถ่ายรูปคนอื่นได้มากเท่ากับรูปตัวเอง

คุณแจ๊คไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเตรียมเงินใส่ซองไว้หนา